คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่ระยองมีอุบัติเหตุรถกระบะ
ขนวัสดุก่อสร้างพุ่งชนรถเก๋งตรงจุดกลับรถ
ทำให้คนขับและผู้โดยสารของทั้งสองคันบาดเจ็บหกคนนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจสภ.ปลวกแดงและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ

ในพื้นที่ตะบนตาศิษย์อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
ที่เกิดเหตุพบรถแวนสีขาวจอดขวางถนน

ทำให้นายวิชัยแก้วคงอายุ สี่สิบเจ็ด ปีคนขับ

กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ซึ่งพบว่าได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้าและขาขวา
ส่วนรถกระบะคู่กรณีที่บรรทุกวัสดุก่อสร้างมาเต็มคัน

ภายในรถมีนักท่องเที่ยวชาวจีน ห้า คน

สอบถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ทราบว่า

จอดแวะทานข้าวที่ร้านริมทาง

เป็นจังหวะเดียวกับที่รถกระบะขับมาทางตรง

ทันทีที่ญาติพบศพนางสายทองเกื้อทานอายุห้าสิบแปดปี

หลังขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงดำ
ออกมาจากซอยแล้วถูกรถเก๋งสีขาว
พุ่งชนอย่างจังจนเสียชีวิต
จุดเกิดเหตุอยู่ปากทางเข้าหมู่บ้านดงกระทิง
ตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรำ

นางสายทองเสียชีวิตในสภาพคอหัก

เพื่อไปขึ้นเครื่องบินที่สนามบินสตึก
เดินทางไปเยี่ยมแม่ที่จังหวัดนราธิวาส

พุ่งชนแล้วลากไปไกลกว่าหนึ่งร้อยเมตร

นางสายทองเป็นแม่บ้านอยู่สถาบันการศึกษาแห่งหนึ่ง

ทุกเช้าจะซื้อกับข้าวมาส่งแม่

กระทั่งเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต
ข้าวให้แม่กินค่ะ
ทำงาน ต้องเอา อ๋อ

ที่หลานร้องเมื่อกี้เนี่ย ก็เอาไปส่งยายนั่นด้วยก็มาส่งยายนี่ด้วย
ส่งแม่ด้วยส่งยายด้วยกับข้าวใช่ไหม
กับข้าวค่ะตำกับข้าวมาให้ลูกกินด้วย

และเตรียมสอบสวนหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
ที่จังหวัดสุราธานีตำรวจและกู้ภัยเข้าช่วยเหลือ
นายธีรเดชเวชจันทร์อายุสามสิบสี่ปี

คนขับรถกระบะระบุว่าก่อนเกิดเหตุ

ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุได้แตะเบรก
ทำให้รถเสียหลักหมุนแล้วตกลงไปในคูน้ำข้างทาง
พร้อมฝากเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนให้เพิ่มความระมัดระวัง
หากต้องขับรถในช่วงที่มีฝนตกลงมาด้วย
กล้องหน้ารถกระบะบันทึกวินาทีพุ่งชนรถจักรยานยนต์
บนถนนสุวรรณสอนตำบลป่าขะอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
จุดเกิดเหตุอยู่หน้าโรงศรีแห่งหนึ่ง
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายสมเดชด้วงต้อย

คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บ

ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่ามีอาการมึนเมา
ส่วนนายธีรพงษ์นาฏธรรมอายุ ยี่สิบเก้า ปี

ที่นั่งมาด้วยไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
ระบุว่าขับรถมาจากอำเภอวิหารแดง
จังหวัดสระบุรีมุ่งหน้าปราจีนบุรี

ตัดหน้ากระชั้นชิดจึงพุ่งชนอย่างจัง